มาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยที่คุณทัศนัยเกริ่นเอาไว้ค่ะ

รถคันนี้ลงจากที่จอดรถ
แต่ปรากฏว่าอีท่าไหนก็ไม่ทราบนะคะ
เกิดเหตุการณ์ที่ว่าระบบเลี้ยวมีปัญหา
ตัวรถพุ่งเข้ามาในห้างค่ะ
แล้วก็ตกจากชั้นสามมาที่ชั้นหนึ่งค่ะ

โอ้
โอ้โหพอเห็นภาพมุมนี้แล้วหวาดเสียวมากเลยคุณทัศนัย

แล้วมันเป็นเหมือนกับมันทะลุขอบทางลงไปอะ
ทางกั้นลงไปจากชั้นสามลงไปชั้นหนึ่ง

คือถ้าเกิดว่าไม่ใช่เวลาห้างปิด

ว่าเกิดอะไรขึ้น นะคะเนี่ยค่ะทีมข่าวของเราค่ะต้องมีคนอยู่แน่ๆครับตรงนั้น
ไปคุยกับพันตำรวจโทประสิทธิ์สมบุญจิตนะคะท่านรองผู้กำกับสอบสวนสภ.คูคตค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนห้าทุ่มวันที่ยี่สิบที่ผ่านมาห้างปิดแล้วนะคะ
ที่ห้างดังแห่งหนึ่งที่จังหวัดปฐุมธานีคือคนขับรถคันนี้เนี่ยนะขับรถมาหาเพื่อนที่นี่
แล้วขากลับก็ขับรถลงจากลานจอดรถก็เป็นทางวนอย่างที่เราเห็นกันนี่แหละค่ะ ครับ
มาถึงชั้นสามเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่สามารถบังคับรถให้เลี้ยวได้
เจ้าของบอกมีปัญหาเรื่องการบังคับเลี้ยวค่ะรถคันนี้แล้วเบรกไม่ได้ด้วย
เพราะฉะนั้นมันก็เลยพุ่งชนกระจกของห้างเข้าไปในตัวห้าง แล้วด้วยความแรงอะค่ะ มันก็เลยทะลุชนราวกั้นนะคะ ทั้งคันร่วงลงไปร้าน
เจอเต็มๆคือร้านกาแฟค่ะที่ชั้นหนึ่ง เหมือนที่คุณวราพรบอกว่าถ้าห้างเปิดอยู่เนี่ย ร้านกาแฟต้องมีคนอยู่เยอะด้วย
คุณแล้วดูสภาพรถนี่ตกมาจากชั้นสามไอ้จากไอ้ที่ว่างเหนือบนเพดานเนี่ยค่ะ
คนขับเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะคะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
ตำรวจเนี่ยก็ให้แพทย์เจาะเลือดเลยค่ะดูว่า ในเลือดมีแอลกอฮอล์หรือเปล่านะคะ
ซึ่งตอนนี้ยังรอผลอยู่ส่วนค่าเสียหายทางห้างสรรพสินค้ากับร้านกาแฟกำลังประเมินกันอยู่ค่ะ
ว่าเท่าไหร่นะคะส่วนของรถยนต์ตอนนี้ก็เคลื่อนย้ายไปไว้ที่สถานที่เก็บของกลาง
รอการตรวจสอบพิสูจน์หลักฐานค่ะว่าจริงแล้วรถมันขัดข้องจริงหรือเปล่า
แล้วเดี๋ยวจะต้องมีการแจ้งข้อหาต่อไปค่ะ โอ้โห เหตุการณ์นี้โชคดีจริงๆค่ะที่ห้างปิดแล้ว ครับ อืม